ว่าตำรวจต้านไม่ไหวเอาไม่อยู่แล้วล่ะฮะ
หลังจากที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสภาพฆ่าปาดคอสาวโรงงาน

คุณผู้ชมตำรวจอะ
ไปร้อยแต่ว่าชาวบ้านสามร้อย

ทำให้ชาวบ้านรุมประชาธรรมผู้ต้องหาเป็นเหตุการณ์นี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูกันฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะเอาไม่อยู่ต้านไม่ไหวจริง
แม้ว่าตำรวจภูทรระยองจะเตรียมกำลังเป็นร้อย
ในการควบคุมตัวนายอุดรผู้ต้องหาฆ่าสาวโรงงานวัย ยี่สิบหก ปี
วันเกิดเหตุคือ หก กันยาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
คุณดูสิชาวบ้านแค้นเตรียมลงประชาธรรมอยู่แล้ว

พอไปถึงนะฮะทำแผนได้ครึ่งกลางเกิดเหตุนี้

พยายามจะถูกชาวบ้านดึงหมวกกันน็อกออก
แล้วเข้าชกต่อยเลยแล้วบางจังหวะนะคุณ
โอ้มีชาวบ้านบางคนปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคารถของตำรวจ

ใช่ค่ะนี่คือตำรวจพยายามกันนะแต่ตำรวจก็โดนไปจัดโดนไปหลายหมัดเหมือนกันนะเนี่ย
ตำรวจก็เจ็บอยู่หลายนายเหมือนกันนะฮะ
และทีนี้น้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับ

ได้ตะโกนถามผู้ต้องหาตลอดเวลา
เลยฟังเสียงของน้องชายผู้เสียชีวิตหน่อยครับ
เราเชื่อไหมว่าเขาบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ ไม่เชื่อหรอกครับ
ไปได้ขนาดนั้นหรอก กฎหมายไทยมันอ่อนครับ เราเป็นน้อง ของพี่น้ำใช่ไหมคะ มีลางสังหรณ์อะไรก่อนเกิด

และตำรวจก็ต้องคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
คุมขังที่สพนกลับทันทีนะครับ
เพราะว่าทำแผนได้นิดเดียวนะตรงจุดที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
เจอกับผู้หญิงที่หลบฝนอยู่ข้างกำแพง
และทีนี้จะเข้าไปข่มขืนจะไปปลุกปั้มผู้หญิงขัดขืน
ก็เลยฆ่าปาดคอแล้วก็ชิงทรัพย์ทั้งรถจักรยานยนต์และเงิน
หลบหนีไปนะโอ้ทางญาติก็แค้นจริงนะครับ